กับสาวคนนี้นะคะคุณใหม่สุคลธวา

แต่อย่างที่ทราบกันช่วงนี้ต้องหยุดอยู่กับบ้านนะคะ

ชอบทำบุญโอนตรงโอนตังต่างมากมายนะคะ

แล้วก็เด็กที่บ้านพักฉุกเฉินก็มีโพสต์กันไปค่ะ

จากที่คนบ้างานไม่ค่อยอยู่กับบ้านค่ะ

เป็นเชฟนะคะสิงอยู่ที่บ้าน

คู่นี้เขาอยากมีลูกกันมานานนะคะ

สุคลธวาเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ

คือจริงแล้วเป็นคนที่ทำงานทุกวัน
เหมือนหมา เหมือนหมา
คือแบบว่าคุ้มข้างอะเหมือนคนไม่มีคุณค่าเหมือนคนแบบตายแล้วฉันจะตายอะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายแล้วเราเอาสติกลับมา ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นคนเดียวมันเป็นกันทั้งโลก
ได้แบบน้องไหมคะแบบ

นะคะช่วงนี้สัมภาษณ์ก็ห่างกันนะคะ
แต่จริงอยู่บ้านก็ไม่น่าจะเบื่อนะคุณใหม่เพราะว่าสามีเขาเนี่ยดีเจต้นเป็นคนตลก
คุณผู้ชมเห็นคลิปแว๊บเนี่ยไม่ใช่เพื่อนสาวนะเขาเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ชอบชอบแบบว่า แอ๊บแบ๊ว support ภรรยา
นะคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะหลายคนก็มองว่าแรงค่ะเพราะว่าวันนี้คืนนี้นี่ค่ะโพสต์ภาพนี้นะคะ
แฮชแท็กอย่ายืมเงินตื๊ด
เออนะคะก็เป็นคำค่อนข้างแรงนิดนึงค่ะ

ใหม่สุคลธวาเธอไม่อยู่เฉยเหรอเธอมาสร้างกระแส
น้องใหม่บอกเลยนะคะว่าตามนี้ค่ะไม่พูดเยอะนะคะ

คืออย่างนี้มีคนอินบล็อกมายืมตังค์เธอเยอะ เอาอีกแล้ว
เยอะมากทั้งออกสื่อไม่ออกสื่อ
บางคนมีงานมีการทำยังมาขอเงินนาง
นางก็เลยนี่แหละค่ะใส่เสื้อสกรีนแบบนี้เลย

คือลงเสื้ออันนี้เพราะว่ามีคนยืมเงินเยอะ
ใหม่ก็เลยรู้สึกเบื่อในการพูดเบื่อในการพิมพ์ตอบ
แล้วคงคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยทำเสื้อออกมาว่าแบบ
อย่ายืมเงินกูเฮ้ยแรงหรือเปล่าตรงไปหรือเปล่าบอก
เดี๋ยวนะแรงกับตรงต่างกันใหม่ไม่แรงแต่ใหม่ตรงแล้วใหม่ชัดเจน
คือก็เขาอ่านกันไม่ออกก็ทำเสื้อออกมาเลยแล้วกัน

วันละสามแสนสี่แสนไม่เคยให้ยืมเลยเพราะหมายรู้สึกว่า
คุณเอาวิกฤตมาเป็นโอกาส บางทีคนยืมอาจจะรวยกว่าเราก็ได้
เพราะฉะนั้นเจอหน้าอย่ายืมเงินนะคะเดี๋ยวเสียกัน
โอ้นะคะ เห็นด้วยเห็นด้วยนะช่วงนี้ใครก็เดือดร้อนกันทั้งนั้น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพอจะมีน้ำใจช่วยเหลือกันได้เนี่ยก็ต้องช่วย
แต่ว่าถ้าพวกลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยยืมแล้วก็คืนด้วย
ธนาคารพักชำระหนี้แต่เชอรี่ไม่พักชำระรักนะคะ
ถ้างั้นก็ขอยืมหน่อยสิคะช่วงนี้